ตำรวจคุมตัวพ่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตีหัวเพื่อนลูกนะฮะที่มากินเหล้ากัน
ที่มากินเหล้ากันแล้วปรากฏว่าพ่อเนี่ยไปเผาย่า

ควันลอยไปเข้าวงเล่าลูก
แล้วปรากฏว่าลูกกับเพื่อนลูก
นี่พ่อเขาอ้างนะบอกที่ตีไปป้องกันตัว
เพราะว่าลูกกับเพื่อนลูกจะมาทำร้ายพ่อ
เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ที่บ้านพักนะฮะตำบลคลองนารายอำเภอเมือง
จังหวัดจันทบุรีเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ตำรวจไปพบศพนายสิทธิศักดิ์หรือว่าเจฟอายุสิบแปดปีครับ
นอนอยู่หน้าบ้าน ที่หัวเนี่ยมีแผลชะกันทีเดียว
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าของบ้านคือนายทศพรพุทธจีบอายุสี่สิบเจ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ว
นอกจากนี้ตำรวจนะครับเจอคราดเหล็กหักงอตกอยู่นะครับ
ตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนี่อันนี้อันนี้นะฮะ
โอ้โหตีให้อันนี้มันงอได้นี่ไม่ธรรมดานะต้องแรงมากนะ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเป็นลูกเป็นเพื่อนของลูกชายนะครับในทศพร
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตำรวจไล่ล่าตัวครับกระทั่งวันนี้เนี่ย
ตำรวจสามารถจับตัวนายทศพรผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับหลังจากหนีไปกบดานอยู่บ้านเพื่อนบนเขา
เขาที่ตะบนบ่อเวรอำเภอขลุงนะฮะจึงคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองจันทบุรี
ก็ยอมรับแหละว่านี่ผมก่อเหตุจริงๆสวัสดีครับคุณตำรวจคุณตำรวจเนี่ยครับท่านนี้ฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจนำตัวนายทศพรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เจ้าตัวมีสีหน้าเรียบเฉยแต่ก็ให้การสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็จุดไฟเผาย่าน่ะ
ในคิมในคิมนี่ลูกชายอายุสิบแปดเองนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกสองคน
ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ประมาณว่าเผาทำไม
ควันไฟมันปลิวมาหาวงเล่าเนี่ยนะครับ
จากนั้นลูกชายก็ปรีเข้ามาจะต่อยเขา
ส่วนเจฟนะฮะเจฟเพื่อนลูกก็กระโดดมาจากชานบ้าน
จะมาช่วยลูกเขาเนี่ยเขาก็เลยใช้คลาดเหล็กนะครับ
ที่ถืออยู่กับมือแกว่งแกว่งไปเพื่อป้องกันตัว
มันดันนะฮะเขาอ้างแบบนี้มันดันไปโดนตัวลูกชาย
กับนายเจฟบาดเจ็บแล้วคลาดเนี่ย งอเลยครับ
คลาดเหล็กงออย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
อ้าวแล้วไนท์อะไนท์อีกคนเพื่อนลูกอะ
ไนท์เพื่อนอีกคนนะฮะ คือออกไปซื้อขนม
ก็เลยไม่อยู่ในเหตุการณ์ซะค่ะเอาพอภรรยาออกมาเห็นนะครับ
ก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านพี่ชายไปขอความช่วยเหลือ
ส่วนเขาก็ทิ้งคลาดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปบ้านเพื่อน
จนมาถูกจับในในที่สุดนี่แหละ นายทศพรยอมรับว่าพลั้งมือไปครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแค่ป้องกันตัวเท่านั้น
ส่วนตัวรู้สึกเจ็บใจที่ลูกชายเนี่ยเรียกเรียกตัวเองซึ่งเป็นพ่อแท้
ด้วยคำหยาบคายขออภัยนะฮะในข่าวเรียกมึงอะนะ
ส่วนเพื่อนลูกที่มาอาศัยอยู่บ้านนะฮะก็ไม่ให้เกียรติกัน
เอาไม่ให้เกียรติยังไงเอาลองฟังเขาหน่อย
อยู่บนบ้านแล้วเพื่อนเราฟ้อง ว่า ทะเลาะกันกับคนเพื่อนเขาอยู่บนบ้านนะครับผมกับ ไอ้น้องเนี่ยทะเลาะกัน
เพราะว่าผมมันไอ้น้องน่ะเขาบอกแล้วเสร็จแล้ว
ไม่รู้จะทำทำทำเผา มันเหม็น
แต่คำนี้ไม่สมควรที่จะพูดกับพ่อ
ลูกชายนี่ยืนมามายืนอยู่ตรงนี้ครับ
แต่เพื่อนลูกอยู่ข้างบนแล้วก็กระโดดลงมาจะมาต่อยผมครับ
เขาก็พูดเรื่องแม่ขึ้นมาทำไมต้องตีแม่กู
เขาพูดแต่คำกูมึงแบบนี้ผู้เป็นพ่อรับไม่ได้หรอกครับ
ผมก็ยังอดใจไอ้คนทีนี้ไอ้เจ๊บก็จะกระโดดลงมาแล้ว
จะมาต่อยผม ทีเนี้ยอาคิมก็จะเข้ามามาต่อยผม
เขาต่อยหน้าอกผมก่อนแล้วแล้วไอ้เจี๊ยบก็กระโดดลงมา
จะมาช่วยเพื่อนแทนที่ทั้งที่ผมเป็นพ่อนี่จะมาต่อยผม
แล้วผมก็ถือด้ามด้ามคาดอยู่แบบนี้ครับผมก็เหวี่ยงไปแบบเนี้ย
เนี่ยอาคิมยืนอยู่ฝั่งนี้เจ๊กระโดดลงมาตรงนี้ เจ๊มันอยู่
มันกระโดดลงมาเลย แล้วผมก็เหวี่ยงใส่มัน ผมไม่ได้ฟาด
ผมเหวี่ยงแบบเนี้ยผมทำเหวี่ยงแบบนี้ ผมไม่เจตนาที่จะทำลูก
เพราะว่าลูกต้องการเจตนาจะทำพ่อ นายสุวัสดิ์กำลังกิจอายุยี่สิบแปดปี
เป็นญาติของนายทศพรเล่าบ้างบอกว่าเมื่อคืนป้าหนูป้าหนูเป็นใครอะ
ป้าหนูเป็นเมียของลุงทศพรเนี่ย ขี่รถมาขอความช่วยเหลือที่บ้าน ค่ะ อ่า
ครับพอตัวเองมาก็เห็นว่าเจฟเนี่ยหายใจรวยลินซะแล้วจากนั้น
ห้านาทีมั้งสิ้นใจส่วนในคิมลูกชายเนี่ยก็บาดเจ็บเล็กน้อยฮะ
เลยไม่สนใจก็เลยขี่รถมาดูมาเจอภาพเลยอ่าเด็กสามคนเนี่ยอ่า
คนคนที่ไม่โดนอะที่ไปซื้อของนะครับมานั่งดูเพื่อนปลูกเพื่อนอยู่
ตบหน้าเพื่อนอ่าครับอ่าให้ตื่นตื่นอ่าน้องคิมครับที่ลูกลูกเขาอ่า
นั่งกุมคออยู่เรียกเพื่อนอ่าแล้วไอ้เพื่อนคนที่ตายนะครับอ่า
นอนตานี่เบอร์หมดแล้วไม่มีสติแล้วครับ แต่ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ตอนที่ผมมายังมีอยู่ครับประมาณไม่เกินห้านาที
สิ้นใจไม่เกลียดกันครับแต่เขาเห็นพ่อเนี่ยตีแม่บ่อยครับ
แล้วแต่พ่อเขาเนี่ยรักลูกมากครับไม่เคยทำร้ายลูก
แต่อันนี้ท่าไหนก็ไม่รู้คือมาทำร้ายกัน ค่อยค่อยฟังจากคนรอบข้าง
อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะวรกิจกำลังกิจคนนี้เป็นใครล่ะ
คนนี้เป็นพี่ชายของภรรยาผู้ต้องหาเล่าบอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
น้องสาวมาขอนอนด้วยนะมาขอนอนที่บ้านเอ้ามานอนทำไมอะ
นอนกับพี่ทำไมอะ ถูกนายทศพรทำร้ายครับนะฮะ
เธอบอกแบบนั้นถูกนายทศพรทำร้ายพอถามถึงสาเหตุทำไมอะ
โอ้ยนุ่นเขากลัวฉันจะนอกใจเขาน่ะ
เหมือนว่าเขาระแขงใจว่าเมียแฟนเขานอกใจครับ
ประมาณนั้นครับเขาระแคะระคายมาประมาณเกือบเกือบปีเหมือนกันครับ
ใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้นอืม
แต่ครั้งนี้เขาเหมือนว่าเขาลงไม้ลงมือ เขาก็ตักไปหาที่บ้าน
เบื้องต้นนะคะครอบครัวของในเจฟผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้เดินทางไปรับศพทำพิธีแล้วที่วัดป่าอุทุมพรในอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
บรรยากาศแน่นอนล่ะค่ะเมื่อมีความสูญเสียมันก็มีแต่ความโศกเศร้านะคะ
โดยเฉพาะแม่ของน้องเจฟอะค่ะแม่ร้องไห้ไม่หยุดเนี่ย
ล้างมือให้กับลูกกอดศพลูกแล้วก็ใส่ถุงเท้าให้กับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ที่ผู้ต้องหาอ้างบอกว่าน้องไปมั่วสุมดื่มเหล้าที่บ้าน
ปักหลักอยู่นานเป็นปีเลยเนี่ย
พี่บอกไม่จริง เจฟเนี่ยสนิทกับคิมมาก

เจฟสนิทกับคิมมากไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
บางครั้งเวลาต้องเรียนออนไลน์เนี่ยเจฟก็จะไปนอนค้างบ้านคิม
แต่ไม่ได้ปักหลักอยู่ถาวรเป็นปีตามที่ถูกกล่าวอ้าง
ทุกครั้งที่ไปเนี่ยเจฟก็จะบอกแม่ว่า
สำหรับเรื่องคดีความทางครอบครัวบอกว่า
ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจในการดำเนินการอย่างเต็มที่ก็แล้วกันค่ะ
คือเขาเป็นเพื่อนกันมานานก็คือเหมือนเด็กที่แบบว่าไปบ้านเพื่อน
อยู่บ้านเพื่อนคือปกติแหละค่ะเด็กไปอยู่แล้ว

เขาโทรหาแม่ติดต่อหาพี่ตลอด
น้องเป็นเด็กตลกแล้วคือน้องเป็นเด็กดีมาก

คือเจ๊ไม่ได้แบบเถียงอะ

เวลาเราใช้ก็อาจจะมีแบบเฉยบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตำรวจแจ้งข้อหานายทศพรแล้วนะคะ